จริงวันนี้เนี่ยนายกก็มีเดินทางนะคะ จะไปสหรัฐอเมริกาประชุมสมัชชาสหประชาชาติ
แล้วนายกบอกด้วยนะคะว่าเตรียมที่จะไปคุยกับนักธุรกิจนักลงทุน
แล้วบอกด้วยว่าไทยมีความพร้อมพร้อมมากพอที่จะให้มาลงทุนนะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยค่ะถึงเกี่ยวกับการเดินทาง
ที่จะไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติ
สมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ณ นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา
ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวเย็นนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเดินทางจะบินไปสหรัฐแล้ว
ถือว่าเป็นครั้งแรกในการปฏิบัติภารกิจต่างประเทศ

แล้วก็โอกาสนี้จะได้พบหารือกับผู้นำต่างชาติ
ผู้นำองค์การระหว่างประเทศบุคคลสำคัญค่ะ
เป็นการกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศ
นายกยืนยันนะคะแนวทางด้านนโยบายของไทยเนี่ย
สนับสนุนการค้าการลงทุนกับต่างประเทศ
ซึ่งรัฐบาลที่แล้วก็ได้ปูทางเอาไว้บ้าง
ซึ่งนายกเองก็จะนำนักธุรกิจเข้ามาลงทุนในไทย
อันนี้เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปประกาศ
ว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีความพร้อมในหลายๆด้าน

ในการที่จะชักชวนนักลงทุนให้เข้ามาที่บ้านเรา
แล้วจุดแข็งของประเทศไทยมีหลายอย่างเลยค่ะ

ความพร้อมของสนามบินท่าเรือข้อกฎหมาย

แล้วอย่างเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยโอ้โห
มีโรงเรียนนานาชาติระดับโลกหลายแห่งในไทย
ซึ่งไทยเองก็ให้ความสำคัญเรื่องชีวิตความเป็นอยู่
ถ้านักลงทุนจะเข้ามาอยู่บ้านเรา

ที่เอื้อต่อภาคเอกชนแล้วก็นักลงทุน

ส่วนนโยบายกับต่างประเทศอย่างสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ย
ไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์

และที่ผ่านมาเราก็จะมีสัมพันธ์ที่ดี
กับประเทศมหาอำนาจเอาอย่างสหรัฐเนี่ย
ปีแห่งความสัมพันธ์กับจีนก็เหมือนกันนะคะ
ดังนั้นก็เลยจะต้องวางตัวเป็นกลางไม่เอ็นเอียง
มีจุดยืนด้านสิทธิมนุษยชนควบคู่กับหลักเศรษฐศาสตร์
ต้องพิจารณาการบริหารจัดการให้ดีค่ะ
เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน

ประเด็นโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐ
ที่เดินทางมาเอเชียแต่ว่าไม่ได้แวะไทยเนี่ย
นายกบอกแบบนี้จริงไม่ได้อยากให้มองแบบย้อนหลัง
มองสิ่งที่ผ่านมานะอยากให้เริ่มต้นใหม่
แล้วก็อยากให้เดินหน้าต่อไปด้วยค่ะ ครับ

เรามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับมหาอำนาจ

ซึ่งมีความสัมพันธ์กันมาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี
แล้วก็ประเทศจีนอันนี้เมื่อกี้พี่ตุ้มบอกมาคงหมายถึงสองประเทศนี้แหละ
จริงๆแล้วประเทศจีนเองเราก็มี เชื้อเชื้อสาย
คนจีนที่มาอยู่ที่นี่เยอะตัวผมเองก็เป็นคนจีนเหมือนกัน
นะครับหลายๆท่านในที่นี้ก็คงเป็นคนจีนเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีการค้ากันอย่างเยอะนะครับ
แล้วก็ประเทศจีนก็เป็นภาคส่วนที่สำคัญในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปในอนาคต

ตรงนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เป็นจุดยืนที่เราให้ความสำคัญ
คุณขวัญคุณบุ๊คคุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้เรายังเคยเล่าข่าว
เรื่องของการร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกับนักธุรกิจชั้นนำของไทย
ภาพนี้เลยใช่ซึ่งนายกเนี่ยนะบอกว่าไม่ได้มีการคุยกันเรื่องผลประโยชน์
เรื่องธุรกิจอะไรนะมีแต่การหารือว่าจะทำยังไง
ให้สังคมให้ประเทศมันดีขึ้นแล้วมั่นใจว่าจะนำประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ย
คือจะทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุด แล้วก็ไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังด้วยนะคะครับ
เกี่ยวข้องครับเกี่ยวข้องมากเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นผมเป็นนายกของประชาชน
ครับ นะครับประชาชนคุณคุณคุณอาทิตย์ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ยืนยันครับเวลาไปที่ที่ไปคุยกันวันนั้นนะครับตามรูปที่เห็นเนี่ย
ไม่มีท่านไหนเลยคุยเรื่องผลประโยชน์หรือมาขอให้ผมทำอะไร
นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านให้เกียรติ นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอยู่แล้ว
ว่าเรื่องอะไรที่ท่านสมควรจะทำก็ก็เข้าใจ แต่ว่าเป็นเรื่องของ บริบทของการสนทนาของเรื่องทำไงให้สัง